หนึ่งนะฮะเพจดังเขาโพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
ว่านุ่มหวงแฟนเก่าที่ไปคบหาชายอื่น
หนุ่มคนนี้ก็เลยบุกไปหานี่เลยชายอื่นคนนั้นเลย
หยามใจกันได้แต่ไปก่อเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ

โอ้โหนี่แหละฮะโดนสองคนนี้โอ้โหทั้งเตะทั้งเข่าเข้าไปแบบนี้นะครับ
คนนั้นเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้วคุณเขาพยายามร้องขอชีวิตเหมือนกันนะฮะ
โพสต์เหตุการณ์ไว้บอกว่าเกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นของวันที่สิบตุลาคมนะครับ
ผู้ชายสองคนรุมทำร้ายร่างกายผู้ชายที่เขาไม่มีทางสู้เพียงคนเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งย่านหนองจอกกรุงเทพครับ
โดยผู้ชายที่ใส่กางเกงสีขาวไม่ใส่เสื้อได้จับผู้ชายเสื้อดำเอาไว้
ล็อกคอดึงผมเอาไว้แล้วก็เอามือนะทั้งชกทั้งต่อยนะฮะฟันศอกไม่ยั้งเลย
แล้วก็มีเข่ามีเท้าด้วยนะครับ
ส่วนผู้ชายอีกคนนึงฮะที่ใส่กางเกงลายสีแดงเสื้อดำเนี่ย
จริงในมือนะคุณนะถือมีดไว้สองเล่มด้วยนะฮะ
แต่มาเตะซ้ำคุณแล้วมีดยาวเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ทีนี้ก็มาจิกหัวต่อนะฮะเอาเข่าใส่เข้าไปเตะเข้าไปเตะใส่หน้าเขานะครับ
แม้ว่าผู้ชายที่ถูกรุมจะร้องขอชีวิตบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าทั้งสองคนไม่หยุดนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะถ่ายคลิปเอาไว้ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ผู้ชายที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้ชายเสื้อดำนะคุณนะ
รู้แหละรู้ว่าเพื่อนกำลังถูกรุมเนี่ยแต่ว่าก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือ
ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงแค่ถ่ายคลิปเอาไว้เผื่อเป็นหลักฐานเท่านั้นเอง
ในที่สุดนะฮะผู้ชายเสื้อดำที่ถูกรุมยำเลือดอาบ
แล้วก็ถูกคมคู่นะฮะบอกว่าให้เอาคลิปนี้เอาไปให้ใครรู้ไหมฮะ
ให้คนชื่อทราย ซึ่งคาดว่าทรายเนี่ยน่าจะเป็นอดีตแฟนเก่าของคนที่มาทำร้ายร่างกายเนี่ยแหละครับ
บอกว่าเอาไปให้มันดูซะนะ ว่าพวกมึงทำกูอะไรแบบนี้นะฮะ
คนถ่ายคลิปบอกว่าผู้ชายเสื้อดำคือเพื่อนผมโดนรุมทำร้ายเนี่ยนะฮะ
ถูกเข้าใจผิดครับถูกเข้าใจผิดเรื่องชู้สาว
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็คือนายยอกับนายลอยอยักษ์กับลอลิง
เข้าใจผิดนะครับว่าอดีตแฟนของนายยอที่เลิกแล้วกันไปเนี่ย
คบหากับรุ่นน้องก็คือผู้ชายเสื้อดำคนนี้
ทีนี้ยอกับลอเนี่ยฮะก็เลยตามมารุมทำร้ายถึงในบ้านทั้ง
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย เพื่อนผมก็คือผู้ชายเสื้อดำคนนี้
ไม่เคยไปคบกับอดีตแฟนของเขาเลย นะครับ
ทีนี้ครับคนถ่ายคลิปบอกว่าหลังจบเหตุการณ์ในห้องนี้นะ
ก็ต้องรีบพาตัวของรุ่นน้องผู้ชายเสื้อดำเนี่ยนะฮะ
แผลเต็มตัวมีเลือดอาบเหมือนกันนะฮะ
ก็ไปหาหมอแล้วก็นำคลิปหลักฐานส่งให้ตำรวจสนลำหินนะครับ
และทีนี้ได้ตามไปถึงบ้านของผู้ก่อเหตุ
แต่กลับ ไม่มีนะฮะ ผู้ก่อเหตุไม่สลดนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุยังโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
มีหมายจับมาถึงบ้านต้องไปเสียค่าปรับอีกแล้ว

โหแทบจะลองขอชีวิตแบบว่า ยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย

แล้วจนเหมือนตอนพอมีคนเริ่มได้ยิน
คนเริ่มมาเห็นเหมือนน้องตะโกนว่า
เอ่อขอให้ช่วยแจ้งความหน่อย
พวกนั้นก็ยิ่งตียิ่งยิ่งไอ้นี่เลย
ว่าแบบแจ้งเหรอแจ้งเหรอยิ่งตีเลย
เรื่องแบบนี้คือมันมันควรที่จะต้องถามกันก่อนนะคะ
ไม่ใช่มาแบบว่ามาทำร้ายกันด้วยอารมณ์
แล้วก็พอเหมือนเกิดเรื่องก็จะมาแบบว่า

ขอให้ยอมขอให้จบคือมันมันง่ายไปคือตอนที่คุณจะทำอะ
ทำไมคุณถึงไม่คิดก่อนทำ

ก็เลยไม่ถูกทำร้ายไปด้วยนะครับ

คนเจ็บก็ชื่อนายต้าอายุยี่สิบหกปี

คือตอนแรกยังไม่เห็นคลิปนะครับ
คิดว่าสภาพไม่น่าจะหนักขนาดนี้

พอเห็นคลิปด้วยถึงกับรับสภาพไม่ได้เลย
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่หยิบโทรศัพท์ติดมือมาเพียงอย่างเดียว
แล้วก็รีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะคุณนะ

เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาตามกันต่อนะฮะ